แต่ว่ายังดีที่ยังมีนักข่าวบางกลุ่มที่เขาเล่นเกม

ในการแข่งขันชิงแชมป์บ้านเราเนี่ย
เราก็มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์รายการนี้ให้

รอบชิงชนะเลิศของโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง

มาสรุปกันหน่อยนะครับตอนนี้ก็ได้สิบทีมแล้ว
ที่เข้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับ

มีการแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับตามที่เห็นนี่เลยครับ
มีทั้งหมด สิบ ทีมกลุ่มละ ห้า ทีมนะครับ

จะแข่งในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้

ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เมษายน